คุณคะสมัยนี้แล้วเชื่อไหมเรื่องคุณไสยเรื่องมนต์เสน่ห์มนต์ดำต่างๆไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เอาด้วยคาถา เอออ่า เนี่ย เขาบอกว่าเป็น ตุ๊กตาทำเสน่ห์ดินเจ็ดป่าช้าอุ้ยฟังก็ หลอนแล้ว เรื่องนี้ต้องถึงหมอจะคือจะว่าไม่เชื่อ มันก็มีให้เห็นเนี่ย ก็ตรง่ ตุ๊กตาทำ เสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเออใช แล้วก็ยังมีคนทำ โอ้โฮ เนาะ ปลาช่วยหน่อยแล้วกันลง พื้นที่ไปกับพี่บัวไขเลยคุณผู้ชมคือมันมีกระแสโซเชียลกันมาเยอะเห็นบอกว่าเป็นเออ
บ้านคอนโดนี่นะเขาไปทำความสะอาดได้รับจ้างไปเขาก็ไปตามงานจ้างไปไปถึงปุ๊บอุ๊ยทำไมห้องมันเหม็นจังเลยอะนะ คะแล้วก็คุณพี่บัวไขเนี่ยเป็นแม่บ้านแกก็ไปรับทำความสะอาดตามคอนโดเปิดประตูเข้าไปเหม็นอุบเลยอะเหม็นแบบเหม็นบอกไม่ถูกก็ ไปกันสี่ คนนะคุณผู้ชมเนี่ยไปถึงปุ๊บอุ๊ยมีอาการเอาเออ นี่ ๆ ๆ ๆ ๆ ลยอะโอ้ไปเช็ดทำความสะอาดเจอใต้เตียงค่ะเจอตุ๊กตาคุณไสยอยู่ที่พื้นพี่แกกลัวมากเลยหลังจากนั้นมีอาการเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวกรีด

เหมือนกัน

คือกลัวแบบพูดตรงสติหลุดแล้วอะ
นักข่าวแล้วก็หมอปลา

ที่ว่าเนี่ยมีอะไรหมอปลาเปิดดูหน่อยสิเปิดมาไม่มีอะไรคุณผู้ชมนะฮะ
หมอปลาบอกว่าอะไม่ต้องกรีดร้องอาจจะคิดอะไรไปเองแต่ท้ายที่สุดอะ
เอามาดูซิไอ้ตุ๊กตาที่บอกว่าเจอมันเป็นยังไงเอามาดูหน่อย
ตุ๊กตาที่เจอนี่นะก็มีกระดาษรองอยู่ใต้ตุ๊กตาคุณสัยคุณผู้ชม
พลิกดูพบเป็นรูปผู้หญิงผิวขาวหน้าตาดีแล้วมันมียันภาษาบาลีเขียนไว้ที่ขอบกระดาษด้วยเนี่ย
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขียนเราก็อ่านไม่ออกหรอกนะ
น้ำฟ้าเมียหมอปลาแกอ่านออกค่ะเขาบอกว่าแปลให้ฟังเลย
คร่าวนะรักกูหลงกูผูกที่กูดนจิตดนใจตัวกู คำเสน่ห์แหละ
อ่าชัดเจนเลยหมอปลาก็เลยคาดว่าคนเนี่ยทำเสน่ห์คุณสัยเนี่ย
น่าจะเป็นผู้ชายทำเสน่ห์ใส่ผู้หญิงในรูปให้รักเขาหลงเขาหรือเปล่า
หลังจากนั้นค่ะเห็นบอกพูดกันเยอะใช่ไหมดินเจ็ดป่าช้าเติมความหลอนเหลือเกิน
หมอปลาก็เลยผ่าเอาเลยใช้มีดผ่าพิสูจน์ตุ๊กตาคุณสัยที่หลายคนกลัวกันอยู่นี่นะ
มันปั้นด้วยดินค่ะหุ้มด้วยขี้พึ่งเป็นรูปคนสองคนแล้วมีเส้นผมติดอยู่ด้วย
แล้วก็พันมาด้วยสายสินเหมือนในหนังเลยเนี่ยคุณผู้ชม
หมอปลาพาแล้วก็จับตุ๊กตาแยกชิ้นส่วนกันผ่าดูข้างในไหนดินเจ็ดป่าช้า

มันเป็นดินธรรมดาถ้าดินเจ็ดป่าช้าหมอบอกว่าไม่ใช่
ถ้าเป็นหมอผีทำตุ๊กตาคุณสัยจริงนะเขาจะต้องมีกระดูกจากศพฝังในตุ๊กตาด้วย
แต่ไอ้สองตัวเนี่ยไอ้ตุ๊กตาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรอยู่ข้างในเลย
มันก็เป็นดินปั้นธรรมดาหมอปลาก็เลยยื่นตุ๊กตาให้พี่บัวไข่จับ
บอกพี่บัวไข่ไม่ต้องกลัวนะเนี่ยเดี๋ยวพี่บัวไข่ก็จับ
กล้ากลัวกลัวคุณผู้ชมแต่ท้ายที่สุดแล้วอะนี่จับได้
ทุกอย่างเกิดจากความกลัวของของของป้า ป้าจับเลย นี่ เออ
พี่บัวไขบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วน่าจะเป็นความกลัวจากจิตใต้สำนึกจริง
คุณผู้ชมเพราะว่าอะไรพี่บัวไข่แกก็บอกว่าเออแกเป็นคนต่างจังหวัดนะ
ก็มีความเชื่อในเรื่องของศัยศาสตร์คนบุรีรำพี่บัวไข่เนี่ยนะ
บอกว่าเชื่อหนักเลยเรื่องพวกนี้แล้วพอเจอวัตถุแบบนี้
ก็เลยเกิดอาการกลัวขึ้นมาหลายอย่างรวมกัน
พอเสร็จเรื่องราวพี่บัวไข่บอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลากรวดน้ำอาบน้ำมนต์
ทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สัมภเวษี
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ในตัวตุ๊กตาคุณสัย

เอาเป็นว่าหมอปลายืนยันว่ามันไม่มีอะไร